ของผมเนี่ยสูตรเยาวราชดั้งเดิม

คุณผู้ชมตามตลาดนัดบ้านเรา

พื้นเพพื้นเมืองนะ ตาม ครับ

ของกินบางทีแบบสูตรพัฒนาคงพัฒนาคารมาก็มี

นี่เป็นหมูอบสูตรเยาวราช
นี่นี่เขาถึงว่าไง เสิร์ฟแบบราคา

ถูกต้องนี่เป็นรถเร่ไปขายตามตลาดแบบ
ตลาดเร่ตลาดนัดเลยเนี่ยคุณผู้ชม
เขาบอกว่าคนเนี่ยนะไปรอกินกันแบบว่าโหต่อแถวกันแล้วชิมแบบต้องติดใจครับ
คนเขามุงอยู่พ่อค้าอายุแปดสิบแล้ว
คุณตาสมพงศ์โมราสวัสดิ์นะฮะ
เอารถเข็นมาขายเล็กเท่านั้นเองครับ
ผ่านไปยี่สิบนาทีลูกค้ามา
เพราะอะไรกลัวหมูจะหมดกลัวไม่ได้กิน
ถามคุณตาคุณตาทำไมคนเยอะลูกค้าเยอะคุณตาเอาสูตรมาจากไหน

สมัยก่อนเคยขายอยู่เยาวราชสำเพ็ง
นะฮะพออายุมากขึ้นเอาไม่อยู่แล้วเยาวราชกรุงเทพมันเหนื่อยกลับบ้านดีกว่า
บ้านเกิดอยู่ตากฟ้านครสวรรค์ครับก็เลยใช้วิชาความรู้ในการชำนาญในการทำหมูอบขายอยู่เยาวราชเนี่ยนะฮะ
เป็นสูตรเฉพาะตัวแล้วก็มาขายตามตลาดนัดแถวบ้านดีกว่านะฮะใช้เวลาไม่นานลูกค้าเริ่มติดใจในรสชาติ
มันน่ากินมากคุณผู้ชม มีทั้งหมูทั้งไก่นะ ฮะแล้วพอลูกค้ามาชิมนะอืมค่ะ นะ
ปากต่อปากอะปุ้ยปากต่อปากดูดิโอ้โหซี่โครงหมู นะซี่โครงหมู
มันเหมือนมาจากพัฒนาคารนะ นะฮะเขาบอกว่า บางวันนะลูกค้ามารอยังไม่ตั้งร้าน
ลูกค้ามาจองแล้วอะ ใช่ครับ โอ้โหนี่ต้องอร่อยจริงถ้างั้น ฮะ
ละวันขายไม่ต่ำกว่าวันละร้อยกิโล โอ้โห หนึ่งร้อยกิโลกรัมนะฮะ
สูตรในการทำคือใช้เวลาหมักหมูเนี่ยกับเครื่องปรุงเนี่ย
หมักแบบข้ามวันข้ามคืนเพื่อให้เครื่องปรุงมันเข้าเนื้อไงนะฮะ
โดยเครื่องปรุงนะจะมีกระเทียมพริกไทยรากผักชีขาดไม่ได้คือ
เหล้าจีนตราตะแป๊ะหนวดยาว อันนี้เป็นสูตรเคล็ดลับของคุณตาเขา
ถ้าตราอื่นยี่ห้ออื่นไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ต้องใช้ตราตะแป๊ะหนวดยาวเท่านั้น
เออราคาขวดนึงเนี่ยเป็นพันนะ
เป็นพันแต่มันใช้หมักแล้วมันจะเข้าเนื้อดีเขาว่างั้นนะฮะ
ส่วนการอบเนี่ยต้องอบสามชั่วโมงเป็นอย่างต่ำ
แล้วมันทำให้หนังมันกรอบเนื้อมันนุ่มไขมันมันจะลดลง
เฮ้ยคุณตาเจ๋งมากครับ

ลูกค้าที่ไปรอซื้อเขาบอกพูดเป็นเสียงเดียวกันรสชาติอร่อยมาก
หนังกรอบมากเนื้อนุ่มมากแล้วมันมีกลิ่นของรมควันนิดนึงอะ
แตะอยู่ที่แบบผิวของเนื้อเนี่ยอร่อยทีเดียวอ่อนๆนะฮะไม่ได้
ไม่ได้แบบว่าเข้มจนไหม้แต่ว่ามันผิวแตะนิดเดียวนะฮะ
โดยนอกจากหมูอบแล้วก็มีไก่บ้านอบด้วย
ราคาขายเท่าไหร่ล่ะหมูอบเนี่ยหนึ่งกิโลก็หนึ่งร้อยสามสิบบาท
ไก่อบตัวละห้าสิบบาทเท่านั้น
ใครสนใจไปครับตลาดนัดตอนเย็นอยู่ที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์
จะขายวันอาทิตย์ถึงวันศุกร์
ส่วนวันเสาร์จะไปขายตามตลาดนัดชุมชนก็เร่ไปเรื่อย

ดูไม่นานก็หมดแล้วนะเนี่ยดูดิ
เขาบอกว่าขายวันหนึ่งประมาณสักยี่สิบนาทีก็จะหมดแล้วนะพี่เบิร์ต
นั่นไงแต่ผมก็มีนะเหล้าจีนติดครัวเอาไว้ ไม่ถึงชั่วโมงด้วยอะ
เพราะว่ามันเป็นส่วนผสมของการทำอาหารบางทีมันช่วยชูรสชาติ
ใช่ตราตะแป๊ะหนวดยาวหรือเปล่า
ต้องกลับไปดูไม่แน่ใจเหมือนกัน